อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของมาตรการในการผ่อนคลายกองถ่าย

เพราะตอนนี้ละครต่างตามหน้าจอ
ก็เริ่มจะรีรันกันเยอะขึ้นแล้วนะฮะ
ทีนี้ครับการจะถ่ายทำได้อย่างไร
เมื่อวานนี้ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ก็ได้มีการจัดประชุม
เพื่อที่จะเน้นย้ำถึงมาตรการในการป้องกัน
ในส่วนของกองถ่ายภาพยนตร์และวิดิทัศน์นะครับ
โดยคณะกรรมการควบคุมและดูแลการถ่ายทำละคร
โฆษณาภาพยนตร์ได้มีการจัดประชุม
เพื่อทำความเข้าใจกันถึงมาตรการในการผ่อนปลน
โดยเน้นในเรื่องของการจำกัดจำนวนนักแสดง
และทีมงานที่ต้องไม่เกินห้าสิบคนต่อหนึ่งกองนะครับ
ในกองถ่ายเขามีโอ้โหส่วนต่างเยอะนะ
ดารานักแสดงเอ่ยนะฮะ

อกจากนั้นส่วนช่างเทคนิคนะ

ต้องกระจายกันอยู่ด้วยนะคุณนะ

เว้นระยะห่างทางสังคม

หรือไม่ก็ใช้เทคนิคพิเศษ

ใช้มุมกล้องใช้หลบเอาอะไรอย่างนี้นะฮะ

ทีนี้เขาก็มีการขู่เหมือนกันบอกว่า
ถ้าฝ่าฝืนเรื่องของมาตรการตามมาตรฐานของสาธารณสุขนะฮะ
อาจจะมีการสั่งปิดกองทันทีนะครับ
ในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ยังได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมกองถ่าย
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณอิทธิพลคุณปลื้ม
แล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับดรสาธิตปิตุเตชะนะฮะ

และให้ความสำคัญกับมาตรการในการผ่อนคลายกองถ่ายนี้นะครับ
จึงอยากขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดครับ
กองถ่ายภาพยนตร์โทรทัศน์นะครับ

รวมถึงมีจำนวนคนไม่เกินห้าสิบคนนะครับ
ดูแลรักษาความสะอาดแยกนะครับ
แล้วก็มีการเก็บประวัติแทรกสามารถที่จะตรวจสอบกลับไปได้
เราต้องตระหนักอยู่เสมอนะครับว่าเรายังสู้ไม่เสร็จ

ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะสำเร็จได้ต้องทุกคนช่วยกัน
ทางด้านของนายบัณฑิตทองดีตัวแทนสมาคม

แล้วก็นายพักควัฒน์สุวรรณขัน
ก็ได้ย้ำนะฮะว่าให้ทุกฝ่ายทุกกอง
ต้องปฏิบัติตามตามกฎอย่างเคร่งครัด
ฉะนั้นจะได้รับบทลงโทษ

การปิดกองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทางทางราชการเอาจริง
เพราะเป็นเรื่องซีเรียสนะครับมันคงไม่มีการปรณีประนอม

พอลงทะเบียนไทยชนะแล้วเนี่ยมันจะขึ้นข้อมูลว่าถ่ายที่ไหน

ต้องฝากถึงทีมงานทุกคนว่าช่วยกันนะ
ถ้าว่าถ้าอยากจะให้มีเสรีภาพในการทำงานมากขึ้น
ก็ต้องรักษาวินัยของตัวเอง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจการ
กิจกรรมที่มีการคลายล็อกออกแล้วนะฮะ
ค่ะทำได้แต่ว่าต้องปฏิบัติตามกฎนะคะ